คุณผู้ชมที่บ้านมีกระติกน้ำร้อนกันใช่ไหมคะ
คือบางคนอาจจะเป็นเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำร้อนได้

บางบ้านก็เสียบปลั๊กบางบ้านก็ต้มน้ำต้มกา

คุณต้องดูว่าหนึ่งคุณซื้อมาได้มาตรฐานไหมสองมันเก่าหรือยัง ครับ
มันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมชำรุดหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้น่าเศร้าจริงนะคะคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีค่ะ

ต้องดื่มน้ำร้อนผสมน้ำมะนาวก่อนนอนทุกคืนมันจะได้ชุ่มคอ
ปกติลูกสาวจะเตรียมให้แต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะไม่รู้ยังไง
เดินไปตักน้ำร้อนด้วยตัวเอง
แล้วพอดีน้ำมันน้อยไงมันกดไม่ได้แกต้องเปิดฝา

จากการที่จะไปตักน้ำร้อนจากกระติกเนี่ยนะ

ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพบ้านด่านจังหวัดบุรีรำบุรีรำ

ว่ามีคนถูกไฟช็อตเสียชีวิตก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบ

อายุเจ็ดสิบห้าปีนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แขนขวามีร่องรอยถูกไฟช็อตจากกระติกน้ำร้อนกานี้เลยค่ะ
ฝามันเปิดค้างอยู่แบบนี้อันนี้แหละ
ซ้ายมีบาดแผลลักษณะเหมือนถูกของแข็งกระแทกด้วย
คิดว่าน่าจะเป็นตอนแกล้มหน้าอาจจะฟาดนะคะ
ใกล้กันมีกระติกน้ำร้อนกาเมื่อสักครู่นี้เปิดฝาไว้
แล้วก็มีแก้วน้ำหล่นอยู่ที่พื้นบ้านค่ะ
ตำรวจสอบปากคำคนในบ้านก็คาดว่าน่าจะถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ก็มีการจัดตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณยายเพียรจิต

ได้คุยกับลูกชายของคุณยายค่ะ

อยู่ได้ยินเสียงแม่ตะโกนร้องโอ๊ย

เห็นแม่นอนหงายท้องล้มกระแทกอยู่กับพื้นแล้ว

ค่ะ สาเหตุคิดว่าคุณแม่น่าจะถูกไฟฟ้าจากกระติกน้ำร้อนช็อตเอาอะนะคะ เพราะว่าเห็นกระติกน้ำร้อนเปิดฝาค้างอยู่ แล้วก็มีแก้วน้ำล้มอยู่ด้วย
แต่เขาบอกกระติกน้ำร้อนเนี่ยเขาเพิ่งซื้อมาได้เดือนเดียวเองนะ อืม แกตะโกนว่าเอออย่างเงี้ยแค่นั้นเลยครับผมก็
ก็ไปอุ้มแกออกตอนแรกผมก็จับจับแกใช่ไหม นึกว่าไฟมันรั่วอยู่ผมก็เลยดึงแกออกออกมามาปั๊มปั๊มหัวใจ ปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจแกขึ้นมาสักพักหนึ่ง

ปั๊มอีก หาอีก

สาธิตให้ดูหน่อยซิว่าปกติแล้วเนี่ย

ดน้ำร้อนหรือตักน้ำร้อนแกตักยังไง

ปริมาณน้ำมันน้อยจนแรงดัน
มันไม่สามารถกดให้น้ำออกมาได้เนี่ย
ก็ต้องเปิดฝาแล้วเอาแก้วลงไปตักแบบนี้นี่
ล้วงเข้าไปแล้วก็ตักขึ้นมาแบบนั้น

ถ้าเกิดสมมุติเอามือไปจับตรงขอบอยู่ด้วยอะ

ก็เลยอาจจะทำให้ไฟฟ้ามันรั่วมาช็อตได้หรือเปล่า

ก็ดูเปียกกว่าปกติด้วย

ถ้ามีผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านอาจจะต้องช่วยกันดูแลหน่อย
ให้แกไปหยิบจับไอ้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า

สายไฟชำรุดไหมของเก่าหรือเปล่าได้คุณภาพไหม